คุณผู้ชมฮะพาคุณผู้ชมไปดูที่ขอนแก่นนะครับ
ขอนแก่นเนี่ยอากาศก็แน่นอนช่วงนี้อีสานเนี่ยก็อากาศเริ่มเย็นขึ้นแล้วนะฮะ
แล้วก็ที่ขอนแก่นเขามีเมนูขายดีในช่วงอากาศเย็นอากาศหนาวแบบนี้
ร้อนๆนะต้องย้ำว่าถ้ากินร้อนๆเนี่ยอร่อยมาก เออแต่ว่าถ้าทิ้งไว้จนมันเย็นแล้วมันอาจจะแบบว่าแข็งๆเหนียวๆ หน่อย เออแต่ ถ้ากินร้อนๆออกมาจากเตาแบบนี้อุ้ยอร่อยเด็ดเลยนะฮะนี่แหละครับเช้าๆในเขตเทศบาลนครขอนแก่น ใช่ เหนียวๆนิดนึง ค่ะ
อุณหภูมิอยู่ที่ สิบแปด องศาเซลเซียสนะครับก็ถือว่าอากาศเย็นแล้วนะฮะ
คนพื้นถิ่นตอนเช้าก็ต้องเติมพลังด้วยอาหารประจำถิ่นก็คือข้าวจี่ที่เหลืองชุบไข่
จี่ไฟร้อนหอมกลุ่นน่ากินมากเลยนะครับ
แค่ไปยืนใกล้เตาแล้วเราดมกลิ่นนะโอ้โหเราก็สดชื่นแล้วนะเพราะกลิ่นมันหอมจริงนะฮะค่ะ
จากข้าวจี่แล้วนะครับยังมีข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วก็ตับปิ้งด้วยนะฮะ
บรรดาผู้ปกครองที่มาส่งลูกหน้าโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นเนี่ย
แน่นอนฮะมายืนรอต่อคิวต่อแถวซื้อข้าวจี่กันเป็นแถวเลยนะครับ
ร้านอยู่หน้าโรงเรียนพอดิบพอดีเลย
ขายดิบขายดีช่วงเช้าแบบนี้นะครับ
ชาวขอนแก่นนะครับเขาก็จะรู้กันดีว่าย่านนี้เป็นถนนสายข้าวจี่เลยนะคุณนะ
เพราะตอนเช้าจะมีแม่ค้าพ่อค้ามาจี่ข้าว

ขายกันเยอะแบบนี้นะครับแล้วก็เมนูหมูปิ้ง
เมนูปิ้งย่างในยามเช้าก็มี
เราก็ไปพูดคุยกับพ่อค้าขายข้าวจี่คนหนึ่งนะครับ
ก็คือคุณปณชัยพันธุลาบอกว่าช่วงนี้อากาศเย็นนะครับ
ทำให้นี่แหละฮะเมนูปิ้ง

ตับย่างนี่ก็น่ากินมากนะฮะ

ก็เป็นอาหารเด็ดยามเช้านะครับ
พ่อค้าทำมาขายขายวันละ หนึ่งพัน ก้อนสำหรับข้าวจี่คุณ

เหมาออกโรงทานไปทำบุญ
เหมาไปเลี้ยงบริษัทนะครับ
ซึ่งที่ร้านก็จะมีบริการไปปิ้งให้ถึงที่เลยนะคุณ
ถ้าจัดงานเลี้ยงเดี๋ยวเราไปปิ้งให้ถึงที่เลยนะ

ไปเลยเดี๋ยวไปปิ้งกันในวัดเลยนะฮะ

คือช่วงเช้าก็ขายตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้านะครับ
ช่วงบ่ายก็ต้องมาขายหน่อยเพราะโรงเรียนเลิกนะฮะ
ก็ขายตั้งแต่เวลาบ่ายสองถึงหกโมงเย็น
แต่ว่าช่วงเช้าอากาศหนาวก็จะขายดีนะฮะ
เพราะว่ามีลูกค้าก็มาต่อคิวแบบนี้

นี่ไง ใส่เสื้อกันหนาวอยากทานเหมือนกันค่ะ